เรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ที่นนทบุรีเนี่ย

แล้ววันนี้ก็ยังมีผู้ปกครองเดินทางไปแจ้งความเพิ่มเติม
เอาผิดกับครูหรือว่าพี่เลี้ยงหรือว่าครูพี่เลี้ยงของโรงเรียนนะฮะ
ขณะเดียวกันเราได้เจอผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่ง
เขาเคยเรียนที่นี่ค่ะลูกเคยเรียนเนอร์เซอรี่ตอนสองขวบ
มาสามปีมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เลยลองย้อนไปถามลูก
ลูกนี่เป็นลูกสาวนะไม่เคยดูข่าวไม่เคยเห็นข่าวเรื่องนี้
ถามลูกว่าลูกรู้จักครูคนนี้ไหมชื่อแบบนี้แบบนี้
โอ้โหลูกเล่าเป็นฉากฉาก ถูกทำร้ายนะฮะตอนนั้นนะฮะ โอ้โห
เดี๋ยวไปฟังนะครับ รู้จักครูคนนี้ไหมชื่ออะไร
กูจุ๋ม เขาใจดีเปล่า เขาทำอะไรหนูอะ ใจร้าย
เขามาตีหนู ตีหนูแบบนี้ เจ็บขา ตียังไงอะ
เขาใช้อะไรตี ใช้ไม้ใช้ไม้ตียุง แล้วเขาจับหนูไปใส่ถังขยะอะไรยังไงนะ
ที่เล่าให้พ่อฟังอะ ใส่ใส่ว่าหนูไม่ตั้งใจเรียน
ครูก็ใส่เอาหนูไปใส่ถังขยะ ยังไงอะทำยังไง
ทำแบบอุ้มหนูไปใส่ถังขยะ จริงเหรอ แล้วหนูร้องเปล่า ร้อง
ไม่เอาหนูก็หนูก็ไม่รักครู ไม่รักครู ไม่รักครูถึงกับไม่รัก
แล้วครูคนเนี้ย แล้วคนเนี้ยล่ะ คนเนี้ย ด้วย ชื่อคนนี้ไง
ชอบมาบีบ หนู จริงเหรอ ทำก็บีบทำไมอะ
ก็บีบอะค่ะนิสัยไม่ดี อืม เด็กนะคะ นี่ฮะ
เท่ากับว่าถูกครูจุ๋มตีแล้วจับใส่ถังขยะอืม
แล้วถูกทิชเชอร์อีกคนนึงมาบีบที่เราต้องดูดเสียงไป
น้องเนี่ยออกมาแล้วนะฮะเพราะพ่อบอกว่าตอนเข้า

ทำไมลูกสาวดูลักษณะท่าทางไม่อยากไปเรียน
กลัวครูดูอาการผิดปกติเลยให้ออกมา
นี่ออกมาสามปีแล้วพอมีข่าวเรื่องนี้ดังขึ้นมา
ลองเอาภาพเนี่ยครูคนนู้นครูคนนี้มาให้ลูกลูกเล่าให้ฟังอย่างนี้เลย

เด็กเขาจำเด็กเขาฝังใจ
กับเรื่องราวร้ายที่เกิด ขึ้นกับที่ โรงเรียน สภาพแม่งดีมาก
เนี่ยตั้งกี่ปีเด็กยังจำ ยังจำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถูกต้อง
แม้เด็กจะเล่าในลักษณะเหมือนกับคือ
ก็อาจจะไม่ได้กลัวอะไรมากเหมือนตอนนั้นแล้ว
แต่ยังจำหมดเลยนะ จำหมดเลยนะ ใช่
คุณพ่อก็โพสต์คลิปลูกสาวนะฮะ
ช่วงที่อย่างที่ท่านเห็นเอารูปครูจุ๋มที่เกิดเหตุ
ที่สารศาสตร์วิทยาราชพฤกษ์ให้ลูกดู
ลูกเล่าได้หมดจำได้หมดนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามเสียงที่ท่านได้ยินนะฮะตามภาพที่ท่านได้เห็น
คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาเกือบสามปีแล้ว
แล้วถ้าตอนนั้นเนี่ยนะ คือถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ย
แล้วน้องเนี่ยจะบอกว่าเด็กเกินกว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้เลยนะ
พ่อบอกนะฮะคือไม่น่าเชื่อลูกจะเจอเรื่องแบบนี้นะครับ
แล้วลูกเนี่ยจำฝังใจมาจนตอนนี้ ที่อัดคลิปเพราะ ลองถามลูกดูว่า
ลูกถูกทำร้ายไหมอยากจะรู้ผลปรากฏว่าโอ้โห โดนฮะ
เป็นช่วงที่เข้าเนอร์เซอรี่ตอนสองขวบเตรียมอนุบาลสามนะครับ
ตอนนั้นนะฮะเด็กมากนะครับพ่อบอกเสียเงินตั้งแพง
อยากได้สภาพแวดล้อมดีๆกลับต้องเจอความทรงจำแย่
ที่ครูทำกับลูกสาวแบบนี้
เราไปคุยกับคุณพ่อคนนี้นะฮะคุณพ่อบอกว่าเมื่อปี
ส่งลูกสาวไปเรียนที่โรงเรียนนี้อยากให้ลูกได้ภาษา
เรียนได้สองปีตัดสินใจย้ายไปเรียนที่อื่นเลย
เพราะว่าลูกมีพฤติกรรมที่แบบเปลี่ยนไปมีอาการหวาดระแวง
กลัวครูไม่อยากไปโรงเรียนไม่กล้าแสดงออกเหมือนกับที่เคยเป็นนะ
จนตอนนี้แม้จะออกมาแล้วพอมาเห็นข่าวก็ตกใจ
ทำไมโรงเรียนเก่าของลูกเนี่ยทำไมมีเหตุการณ์ทำร้ายเด็กอนุบาล
ว่าลูกจะว่ายังไงปรากฏว่าลูกเนี่ยตอนนั้นอายุแค่สองสามขวบนะ
เอารูปสมัยที่เคยเรียนเนี่ยให้ดูครูคนนั้นครูคนนี้
ลูกเล่าอย่างที่ท่านฟังเลยครับทุกผู้ชมครับ
พ่อบอกเล่าเป็นฉากเลยนะ
มั่นใจเลยว่าลูกเนี่ยถูกกระทำแน่
จนฝังใจเพราะลูกไม่เคยดูข่าวเรื่องนี้เลย
ไม่เคยติดตามข่าวเรื่องนี้เลยนะครับ
คุณพ่อบอกว่าอยากถามกลับไปยังครูที่ทำร้ายลูกนะฮะ

การลงโทษลูกเอาไม้ตียุงฟาดลูก
นะหยิกอวัยวะเพศลูกเนี่ย
นี่มันคือสิ่งที่ครูควรทำกับเด็กหรือ
แต่ก็โชคดีนะครับที่ตอนนี้ย้ายลูกออกมาทัน

ทำให้ลูกเนี่ยไม่ต้องไปเจอเหตุการณ์แบบนั้น

เขาครูจุ๋ม ใช้ไม้ตียุงตีเขาให้เก็บขา จับเขาไว้ใส่ถังขยะ บ้างแล้วก็มีการหยิกที่อวัยวะเพศนะครับแต่ว่า ซึ่งมันไม่มีในข่าวเลยผมคิดว่าเขาพูดออกมาจาก ที่เขาโดนจริงๆครับ ครับผมก็เลยอัดคลิป ลองโพสต์ดูเพราะว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมาเกือบเกือบสามปีแล้วแต่เด็กก็ยังจำได้อยู่เลย

เขาโดนอะไรมาแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่เคยเล่าให้ฟังไม่เคยอะไรเลย
เป็นเพราะว่า เด็กไม่ค่อยกล้าแสดงออกแบบว่ากลัวครูไปเลย ครับ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรแต่อยู่บ้านก็คือล่าเริงปกติ
แต่เหมือนก็ อยู่ที่โรงเรียนจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
มันเหมือนกับสะเทือนใจอะ ครับ มันเด็กมาก
เด็กยังแบบเพิ่งพูดยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ต้องมาเจออะไรพวกนี้
อยากให้มองว่า มันมันเด็กมันจำฝังใจอะ
สิ่งที่เขาทำลงไป ก็อยากให้มันมีการแก้ไข
มีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยช่วยดู อนาคตที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สงสารเด็ก ส่วนความเคลื่อนไหวที่สภ.ชัยพฤกษ์ในวันนี้นะครับ
สพชัยพฤกษ์นี่เป็นเจ้าของพื้นที่ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะฮะ ค่ะ
ที่ปักเกร็ดนนทบุรีนะครับมีพ่อแม่ของน้องมาติน
น้องมาตินอายุสามขวบนะครับอยู่อนุบาลของสรศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์
มาแจ้งความนะครับกรณีลูกเนี่ยถูกพี่เลี้ยงที่ชื่อว่าครูกิฟต์
ทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เอาหลักฐานเป็นคลิปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด
กันยายนที่ผ่านมาที่ลูกชายสามวันถูกทำร้ายถึงหกครั้งนะเป็นคลิปที่เพิ่งเห็นล่าสุดนะเพิ่งเห็นเมื่อคืนนี้เอามาแจ้งความกับตำรวจ นี่ฮะภาพตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือยี่สิบเอ็ดนะน้องนั่งอยู่เฉยๆครูพี่เลี้ยงกิฟที่นั่งอยู่ข้างๆอยู่ๆก็เอื้อมมือไปตีแขนน้องสองครั้ง วันเดียวกันฮะ อยู่เฉยๆ ก็เดินมาตีที่หลัง น้องก็นั่งอยู่เฉยๆเหมือนกันนะ
นะฮะ ยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนยี่สิบสองกันยายนนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีครูกิฟต์เนี่ยไปกระชากตัวน้องนะ น้องมาตินเนี่ยนะฮะถูกกระชากจนตัวลอยขึ้นมานะครับเหมือนกับต้องการจะให้ไปนั่งข้างๆตัวเองนะฮะแต่ว่ากลับไปกระชากนี่เดินมาแล้ว อืม ดึงกระชากอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงที่น้องนั่งอยู่กับเพื่อนๆอะนะครับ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

นอกห้อง บางทีน้องเขานั่งอยู่เฉยก็ไปตีหลังน้องอะ
น้องเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอะครูกิฟต์จงใจทำร้ายน้องอะค่ะ
น้องก็โดนพี่เลี้ยงคนนี้นั่งอยู่ใกล้แล้วก็มีตีน้องที่แขนบ้าง
แล้วก็ เหมือนจะใช้ดินสอหรือว่า ปากกาสักอย่างไม่ไม่ฟาดน้อง
จิ้มที่แขนน้องอะค่ะเสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าเดินเข้ามาจากห้องอะค่ะ
เห็นน้องปุ๊บก็ทุบทุบหลังน้องเลยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยอะค่ะ
ตลอดสามวัน ถามน้องไหมว่าน้องดื้อหรือเปล่าทำไมเขาถึงมาทำเราบ่อย
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเขาโทรมานะคะเขาบอกว่าคุณแม่ยอมรับค่ะ
ว่าทำน้องจริงตีน้องจริงเขาบอกว่าน้องอะวิ่งออกไปข้างนอก
แต่นี่ก็เลยบอกว่าแต่ในคลิปน้องไม่ได้วิ่งออกไปเลยนะคะ
ก็คือน้องนั่งปกติแต่ว่าคุณครูก็มาตีน้อง
เขาก็เขาก็ยอมรับทุกอย่างค่ะว่าเขาทำเขาบอกว่าเขาทำน้อง
เขาทำน้องจริงเขาขอโทษที่เขาทำไปเขารักน้อง
แต่นี่นี่บอกว่าไม่ใช่ค่ะคุณไม่ได้รักน้องเลย
ทำแบบนี้ค่ะเขาก็ยอมรับและเขาก็ไม่ได้ไก่เกลี่ยด้วยว่า
ให้เรายอมหรืออะไรก็คือเขาก็ยอมรับทุกอย่างค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเขามาขอโทษแม่กับคุณพ่อโอเคไหมคะ ไม่
โอเคไม่ยอมค่ะคงจะต้องเอาน้องออก ออกเลยค่ะ ไม่ไว้ใจ
คุณไม่มีจิตวิญญาณในการเลี้ยงเด็กหรือว่าดูแลเด็ก
คุณไม่สมควรที่จะมาทำหน้าที่นี้ คุณผู้ชมคะที่สภ.ชัยพฤกษ์วันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ก็ไปร่วมประชุมกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็คุยกันถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะครูโรงเรียนสารวิเทศราชพฤกษ์ทำร้ายเด็ก
คุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะคะเขาก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
มีการกระทำความผิดทั้งสิ้นกว่าห้าสิบครั้ง
โอ้โห กว่าห้าสิบครั้งค่ะ
ตำรวจคุยกับผู้ปกครองกว่าสามสิบราย
พบผู้กระทำความผิดทั้งครูทั้งพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะสิบเอ็ดคนนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดีให้ครบทุกคนโดนหมดนะคะ
ครับ ก่อนหน้านี้ดำเนินคดีไปแล้วสามคน
เท่ากับว่าเหลืออีกแปดคน
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ครูรุษภาก็แจ้งความดำเนินคดี

ครับ ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิด
ทางโรงเรียนเพิ่งติดตั้งเมื่อสิบหกกันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจก็ตรวจสอบได้เท่านี้
อืมตำรวจบอกว่าดูครบทั้งหมดแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห นี่แค่เห็นในกล้องวงจรปิดเท่าที่มีนะ
ใช่ค่ะที่ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน
แต่เด็กเล่าให้ฟังเด็กพูดออกมาจากปากเด็กเนี่ย
ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะ